จึงเมื่อกูมาทำพิธีอากาศาลามหามุลศรัทธาและศรัทธาผู้คา ให้ตกแต่งน้อมมายังมาตุมุภาราชาหมอเอกพระพุทธิเพศพระพุทธิศีนานันนันนุดมกาเจ้าไวยพระอินทร์พระพรหมพระยงพระกาศพระเจ้าจุโลกกาบาลทั้งสี่พระฤาษีนารอดยอดพระไกร
หื้อมันสะอาด ฉะนั้น

ไม่ไฟยาบนแม่ข้าวไป
แต่มา

ลองเขา มานอนนรมา

เป็นหน้ามาหน้ามาครับ
ปัจจยนะ
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย

สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย

สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย

แล้วมันอยู่ไหนวะ
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย

สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย

ไม่นาน

สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
ดี
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย

สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
ทรงเป็นกุหลาบ
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
นี่เดี๋ยวลูก
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
ไหม

เออ

หนึ่งสอง
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย

สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
ย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย

สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย

สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย